เตรียมจะมีงานเพลงปลายปีนี้แล้วนะ

บอกว่ามีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน
คือจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่า

เท่าไหร่คะเราก็แบบเออจะซื้อ

แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องแลกเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า โทษโทษโทษโทษโทษโทษโทษโทษโทษโท โอเคเย่ ความกังวลใจก็คือแซกก็แต่งเพลงให้แต่ไม่ แน่ใจว่าอุ้ยเขาแต่งให้ฟรีหรือเปล่าวะ เอ็นดูไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้แม่ๆนะแฮชแท็กทีมไฮคิดถึงผลงานเพลงใหม่กันมากเลยเธอก็เลยบอบอกข่าวดีค่ะปลายปีนี้ ถ้าเฮ้ย เออเป็นไงอะ ค่ะ เออ อืม ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ

สปอยนะขอสปอยนิดนึงก็แล้วกัน
แนวเพลงเนี่ยได้ฟิลแบบว่า

ใครที่ชอบแนวนี้น่าจะถูกใจนะครับ
เพลงใหม่ของเธอแน่นอนเดี๋ยวรอฟังกันด้วยค่ะ
อะเมาส์ part การเป็นนักร้องไปแล้วนะคะ
มีอีกหนึ่ง part ที่น้องเขาก็มีความสามารถเหมือนกัน
เขาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งจ้า
ความประทับใจจากละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะ

ไม่ได้หยิบยื่นแค่บทนางเอกให้เธอเท่านั้นนะ
ก้อนเนื้อที่ขาเนี่ยมันดีขึ้น

เพราะว่าตอนเล่นละครเหมือนได้ใช้กล้ามเนื้อขาเคลื่อนไหวทุกวันเลย
วิ่งไปเลยจ้าสามสี่ไร่วิ่งไปเลย
ที่หายคิดถึงแล้วก็อยากฝากความในใจไปถึงคือ

ทำไมอะ ว่าไงคะซีดซีดว่าไง คุณเชอรี่
เห็นบอกว่าอยากจ้างเชอรี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย

ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนกลางแดดกลางทุ่งนา
เดินไปแบบเหงื่อไหลใครย้อยต้องใช้คำนี้

ซึ่งไม่รู้ว่าเขาใช้อะไร

เดี๋ยวกะว่าจะทำผลิตภัณฑ์เนอะเป็นแบรนด์

แล้วก็เอาพี่เชอรี่เป็นพรีเซนเตอร์
ก็ว่าไป เขินเลย

เดินไปสามก้าวก็ สี่ทีก็
ไม่ใช่อะไรขอบอกแก้ข่าวนิดนึง
ที่รู้สึกตัวหอมทั้งวันเพราะว่าเราเข้าฉากแบบ

อะไรอย่างนี้ไหนเดี๋ยวจะพี่สมจิตบ้างล่ะ
พี่เอบ้างล่ะหลายคนหนุ่มรุมล้อม

ถึงว่าดูในละครเนี่ยพี่สมจิตแกดูมึนงงตลอดเวลา

เมาน้ำหอมเธอ

แต่มีคอมเมนต์ด้วยคนเขามีติดตามคุณเยอะนะ ใช่คอปเตอร์